ข่าวร้ายของวงการเพลงลูกทุ่งนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นการสูญเสียครูครูเพลงลูกทุ่งค่ะ
ครูลบบุรีรัฐนั่นเองถือว่าเป็นบรมครูในวงการเพลงเลยนะคะ
เสียชีวิตด้วยอาการปอดติดเชื้อค่ะ
เมื่อค่ำวันเสาร์ที่สิบธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับคุณผู้ชม
และซึ่งค่ำวันนี้ค่ะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะคะ
พระราชทานน้ำหลวงอาบศพค่ะ
ก็นำความปลื้มปิติมายังครอบครัวอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้แก่ครอบครัวคำเจริญ
หลังจากที่เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวานนี้นะคะ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูลค่ะ
ได้พระราชทานน้ำหลวงอาบศพแก่บรมครูเพลงวงการลูกทุ่ง
ลบบุรีรัฐหรือวิเชียนคำเจริญ
ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักแต่งเพลงลูกทุ่ง
ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่ศาลาสิบ วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนค่ะ
โดยมีคนดังและคนในวงการลูกทุ่งทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง

ไม่ว่าจะเป็นสดใสรุ่งโพทองสอนเพชรสอนสุพรรณ
จอมขวัญกัลยาสิรินธานิยากร
รวมไปถึงเพื่อนสนิทที่เติบโตบนเส้นทางเพลงลูกทุ่งด้วยกันมานานกว่า ห้าสิบ ปี
อย่างครูชนละทีทานทองค่ะ
ที่ต้องขอยกให้ครูลบบุรีรัฐนั้นเป็นหนึ่งคนสำคัญ
ขับเคลื่อนวงการเพลงลูกทุ่ง
ให้ได้รับความนิยมจวบจนทุกวันนี้ค่ะ
ลบนี่เป็นเป็นกำลังส่วนหนึ่งของวงการลูกทุ่งนะฮะ
เป็นลมหายใจลูกทุ่งอีกอีกลมหายใจหนึ่งที่ทำให้ลูกทุ่งได้มีความแข็งแรงอยู่ทั้งบัดนี้
ถ้ามีเขาเนี่ยนะ
ว่าลูกทุ่งจะต้องอ่อนแอลงกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับ
เชื่อว่าผลงานของเขายังต้องเป็นอมตะต่อไป ไม่
ไม่มีไม่มีวันตายแน่นอนฮะผลงานของลพบุรีรัฐ
เช่นเดียวกันกับนักร้องสาวเสียงหวานสิรินทานิยากรที่เผยทั้งน้ำตานะคะว่าครูลพบุรีรัตน์นี่เปรียบเสมือนพ่อ
เนื่องจากว่าเป็นผู้ที่สร้างชื่อให้เธอแจ้งเกิดอยู่บนเส้นทางลูกทุ่ง
และเธอยังเป็นนักร้องคนสุดท้ายที่ครูลบได้แต่งเพลงให้อีกด้วยค่ะ
เราเหมือนเป็นครอบครัวไม่ใช่เป็นแค่ครูเพลงกับลูกศิษย์นะคะ
ล่าสุดก่อนที่ครูจะเข้าโรงพยาบาลครูก็ยังให้เพลงครูบอกว่า เอาเพลงนี้ไปร้องนะลูก
มันเป็นความผูกพันที่มีมาสามสิบกว่าปี
สำหรับพิธีสวดพระอภิษฐรรมครูลบบุรีรัตน์นะคะจะมีไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม
หลังจากนั้นค่ะทางครอบครัวจะขอเก็บศพเอาไว้เป็นเวลาหนึ่งร้อยวันเพื่อรอกำหนดพิธีพระราชทานเพลิงศพต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆ